อีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือการเตรียมความพร้อมในพิธีบวงสรวงต้นจันหอมที่จะมีขึ้นในวันจันทร์นี้แล้วนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่กองพระราชพิธีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบความพร้อมบริเวณสถานที่ที่จะประกอบพิธีบวงสรวงต้นจันหอม
ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงบ่ายค่ะ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีก็เปิดเผยถึงความรู้สึกที่ได้ปฏิบัติงานถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระบรมวงศานุวงศ์ด้วยนะคะ
รายงานมาจากที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ

ผมยังสดจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปดูลักษณะต้นจันหอมทั้งสี่ต้น
สำนักพระราชวังได้คัดเลือกจากทั้งหมดสิบเก้าต้น
เพื่อนำไปสร้างพระโกรธพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งจะมีการประกอบพิธีบวงสวงในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที
ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาทีครับ
เจ้าหน้าที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมบริเวณสถานที่ประกอบพิธีบวงสรวงตัดไม้จันหอมทั้งสี่ต้น
ซึ่งมีกำหนดการประกอบพิธีในวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ โดยใช้เลิกเวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาที
ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที
เพื่อนำไปใช้ในงานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งขณะนี้เรียบร้อยเกือบทุกส่วนแล้ว
ทั้งลานประกอบพิธีอุปกรณ์ประกอบพิธีและจุดอำนวยความสะดวกแก่ผู้ร่วมงาน
ส่วนการตัดจริงนั้นคาดว่าจะต้องรอต่อไปอีกระยะ
เนื่องจากจะต้องรอการออกแบบพระโกศและการกำหนดขนาดการแปรรูปไม้จากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ที่ผ่านมากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ดำเนินการสำรวจและคัดเลือกไม้จันหอมยืนต้นตายธรรม
ทั้งหมด สิบเก้า ต้น โดยต้นแรกมีขนาดความโต สองร้อยสาม เซนติเมตร สูง สิบห้า เมตร ปริมาตรไม้
สี่จุดเก้าสอง ลูกบาศก์เมตร ต้นที่สองมีความโต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
เซนติเมตร สูง สิบเอ็ด เมตร ปริมาตรไม้ สองจุดเจ็ดเจ็ด ลูกบาศก์เมตร
ต้นที่สามมีขนาดความโตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรสูงสิบสี่เมตร
ปริมาตรไม้ สามจุดสี่หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร และต้นที่สี่มีขนาดความโต หนึ่งร้อย
สี่สิบสอง เซนติเมตร สูง สิบห้า เมตร ปริมาตรไม้ สองจุดศูนย์เก้า ลูกบาศก์เมตร
ซึ่งทั้งสี่ต้นมีเนื้อไม้เนื้อไม้มีกลิ่นหอมปานกลางนะครับ
และมีลักษณะตรงตามที่ต้องการ
ขณะที่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติกุยบุรีที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาผืนป่าที่มีไม้จันหอมไว้ใช้ในงานพระราชพิธีนะครับ
ก็รู้สึกปราบปลื้มที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานพระราชพิธีในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
อย่างต้นจันหอมที่จะนำไปใช้ในงานพระราชพิธี
ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นบุคคลอยู่เบื้องหลังในการดูแล
แต่ทุกครั้งที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ดูแลต้นจันหอม
ก็ไม่เคยเหน็ดเหนื่อยหรือย่อท้อ
ก็ถือว่าเป็นงานที่สมเกียรติของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
แล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมากครับที่ว่า เราได้รับคัดเลือก
ให้เป็นไม้ที่ใช้ใน เชื้อพระวงศ์
ก็ดีใจเป็นอย่างมากครับที่เราได้เป็นคนหนึ่ง
หรือผู้หนึ่งที่มีส่วนร่วมในการดูแลรักษา
ปกปักรักษาผืนป่า ประชากรของสัตว์ป่า
ประชากรของไม้ ต่างๆนะครับ
แม้ว่าป่ากุยบุรีจะมีลักษณะเป็นภูเขาสูงชัน
และยากลำบากต่อการดูแลต้นจันหอมที่ขึ้นกระจายอยู่ทั่วผืนป่า
แต่นายทองสุขยังยึดมั่นคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ทรงพระราชดำรัสไว้ว่า คน ป่า และสัตว์ป่า
สามารถอยู่ร่วมกันได้ทำให้ตนจดจำคำสอนนี้
ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ทุกครั้ง
และพร้อมจะดูแลทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญที่สุด
ป่า สัตว์ป่าสิ่งต่างๆนะครับ
เป็นทรัพยากรของคนทั้งโลกเป็น
เป็นทรัพยากรของคนทั้งประเทศนะครับ
ปัจจุบันนี้เท่ากับเราก็ยืมผืนป่า
ยืมทรัพยากรของลูกหลานของเรามาใช้
ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลหรือใช้ให้อย่างประหยัด
เพื่อให้ลูกหลานของเรานะมีทรัพยากรได้ใช้ นะครับ
อนาคตข้างหน้า บางครั้งลูกหลานเราอาจจะ รู้ว่า
คำว่าช้างอาจจะแค่วาดรูปตัวใหญ่ๆ
แต่ไม่รู้เลยว่าช้างตัวแบบไหน
ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาเขาให้เป็นอย่างดีนะครับ
ปกป้องผืนป่าก็เหมือนปิดทองหลังพระ
แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนายทองสุข
คือการได้ทำหน้าที่รักษาต้นจันหอม

ตามรอยพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า

และผืนป่าให้คงอยู่ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
สำหรับสภาพอากาศในพื้นที่อำเภอกุยบุรี

สลับกับมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ
โอกาสที่จะมีฝนตกนั้นมีค่อนข้างเล็กน้อย
โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ สรอัตลวิหลังศรีอรุณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากอุทยานแห่งชาติกุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ครับ